จ่าเอกสมานหรือว่าจ่าแซมเนี่ยเป็น
เคลื่อนศพมาเนี่ยได้เคลื่อนมายัง
สัตหีบก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโดยกองทหารเกียรติยศได้เคลื่อนศพ
จ่าเอกสมานกุนันอายุสามสิบแปดปี
และเป็นเจ้าหน้าที่ชุดตระเวนระงับเหตุฝ่ายรปภท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่

ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
โดยบรรจุในโรงไม้สีน้ำตาลมีทงชาติคลุมอย่างสมเกียรติ
เดินทางจากโรงพยาบาลค่ายพญาเมงรายมหาราช
มายังสนามบินแม่ฟ้าหลวง
เพื่อขึ้นเครื่องบินของกองทัพเรือรัชนาวี
โดยมีเจ้าหน้าที่นับหนึ่งร้อยนายร่วมไว้อาลัย
สงบนิ่งเป็นเวลาสิบนาที
ท่ามกลางความเศร้าโศกของบรรดาเพื่อนทหาร
ที่มาร่วมส่งร่างอันไร้วิญญาณ
โดยกำหนดการงานพระชธานน้ำหลวงอาบศพจ่าเอกสมาน
ได้มีขึ้นหลังจากพิธีรับศพ
ที่สนามบินกองบินทหารเรืออุตภัวร์
หลังจากนั้นจะมีพิธีรดน้ำศพนะครับ
ก็ผ่านไปเมื่อช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
และได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพณเมนวัดสัตหีบ
ส่วนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้มีการสวดพระอภิธรรมศพนะฮะ